เอาล่ะคุณผู้ชมฮะมาถึงเรื่องของการเมืองที่ทุกคนต้องติดตามกันนะครับ
แรงกระเพื่อมจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจเป็นรายบุคคลและผลโหวตที่ออกมาจะนำไปสู่
แรงกระเพื่อมต่อทางการเมืองอย่างไรบ้างเรื่องนี้น่าสนใจมาก
ติดตามรับฟังการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยสวัสดีอาจารย์นะครับ
สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ ค่ะ
วันนี้วันจันทร์วันเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ ผ่านพ้นการอภิปรายไม่ไว้วางใจและลงมติไปแล้วสองวันกว่า
แต่ว่าเรื่องนี้ไม่จบง่ายๆท่านที่สนใจการเมืองก็ต้องตามดูหน่อย
เพราะว่าผลการโหวตคราวนี้มันจะนำไปสู่ อะไรต่อหลายๆเรื่องในทางการเมือง
จะเกิดแรงกระเพื่อมภายในพรรคการเมืองพรรคเดียวกัน แล้วจะเกิดแรงกระเพื่อมภายในพรรคการเมืองต่างพรรค
แต่ร่วมรัฐบาลด้วยกัน เอาเรื่องหลังก่อน
เรื่องหลังก็คือกรณีที่พรรคชาติไทยพัฒนาสามคน
ลงมติไม่ไว้วางใจ งดออกเสียง
งดออกเสียงในการลงมติ ไว้วางใจคุณจุลินคือไม่ออกเสียง
แทนที่จะเป็นพักร่วมรัฐบาลด้วยกัน ต้องโหวตไว้วางใจ
การงดออกเสียง ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ ของพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกัน
ยังไม่มีรายงานชัดเจนว่าเป็นเพราะอะไรแน่
แต่ว่ากระแสข่าวก็มีเหตุผลต่างนานากันว่า
สองสามคน ที่งดออกเสียงนั้นมีเหตุผลเฉพาะตัวยังไง
คุณอนุรักษ์จุริเกตก็อีกเรื่องหนึ่ง
คุณพระเดิมชัย สะสมทรัพย์ก็อีกเรื่องหนึ่ง
คุณอนุรักษ์จุรีมาศก็อีกเรื่องหนึ่ง
อีกคนก็อีกเรื่องหนึ่ง ยังไม่มีความชัดเจน
ที่สำคัญคือ มีรายงานข่าวว่า
คุณวราวุฒิศิลปะอาชา รับรู้ถึงเรื่องนี้ก่อนจะมีการโหวตแล้วด้วย
ซึ่งเป็นเรื่องที่คนในพักประชาธิปัตย์
เขาตั้งคำถามว่า แล้วปล่อยให้เรื่องนี้เกิดขึ้นได้ยังไง
ฉะนั้นสิ่งที่จะต้องจับตาคือ
ปฏิกิริยา ของสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์

สภาชุดนี้เหลือเวลาอยู่แปดเดือน
รัฐบาลชุดนี้เหลือเวลาอยู่แปดเดือน

กับระเบิดเวลาลูกนี้
จากพรรคชาติไทยพัฒนาที่ทำกับพรรคประชาธิปัตย์
นั่นเป็นเรื่องระหว่างพักต่อพัก
ซึ่งเป็นพักร่วมรัฐบาลเดียวกัน
แต่ที่ยังไม่จบก็คือ เรื่อง
ในพรรคพลังประชารัฐนี่เป็นเรื่องระหว่างภายในพรรค ประเด็นของสสกลุ่มปากน้ำหกคน หกคนนี่ โหวตสวน ไม่ไว้วางใจพลเอกอนุพงศ์ รัฐมนตรีมหาดไทยกับคุณสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
เล่นเอางงกันทั้งพักเลยครับ คือลำพังแต่งดออกเสียงเนี่ย
ก็ถือว่าฉีกหน้ากันพอสมควรแล้ว แต่นี่โหวตสวน คือโหวตไม่ไว้วางใจ
จึงต้องจับตาดูปฏิกิริยาของสมาชิกพรรคครับ สมาชิกพรรคพลังประชารัฐเนี่ย
โดยเฉพาะกลุ่มของสส ซึ่งอยู่ในสายของรัฐมนตรีสุชาติชมกลิ่น
รัฐมนตรีสุชาติเขาเป็นผู้อำนวยการพรรคนะครับ ซึ่งตอนนี้เขาบอกว่าเป็นคนที่ มีบารมีมากวันมากคืน

แล้วเท่ากับว่าไม่เกรงใจบิ๊กป๊อก
ไม่เกรงใจบิ๊กป๊อกต้องการเหยียบหน้ารัฐมนตรีสุชาติ
แล้วมีการวิเคราะห์ในเชิงหาเหตุหาผล มาประกอบการตัดสินใจหลายเรื่อง
เช่นอ้างว่า เพราะพลเอกอนุพงศ์ ในฐานะรัฐมนตรีมหาดไทยไม่ดูดำไม่ดูแดงสสกลุ่มปากน้ำ
ขอสนับสนุนงบประมาณใดๆไปก็ไม่ให้ไม่ได้รับการตอบสนอง
หรืออ้างเหตุผลว่า รัฐมนตรีแรงงานคุณสุชาติ
ไม่เห็นหัวและทำตัวเป็นปฏิปักษ์กับสสกลุ่มปากน้ำในหลายเรื่อง และก็หลายโอกาส
คำถามที่จะคาใจก็คือว่า ไอ้ฟันหลง side effect แบบนี้เนี่ยมันจะจบยังไง
มันจะกลายเป็นเรื่องเสือสองตัว ที่อยู่ถ้ำใกล้ชิดกัน
คนหนึ่งอยู่ถ้ำปากน้ำคนหนึ่งอยู่ถ้ำชนบุรี
แล้วก็เดินอยู่บนถนนสายใกล้เคียงกัน
คำถามว่าพี่ใหญ่อย่างพลเอกประวิตรจะเอาอยู่ไหม
แล้วถ้าเอาไม่อยู่ มันจะลามไปสู่อะไรในช่วง เจ็ดแปด เดือนที่เหลือ
นี่คือประเด็นภายในพรรคร่วมรัฐบาล และพรรครัฐบาล พรรคเดียวกัน
ทีนี้ถัดมาอะไรอีกที่ต้องจับตามอง
ผลพวงจากการลงอภิปราย ไม่ไว้วางใจหรือไว้วางใจคราวนี้
ปรากฏการณ์และความเป็นไปในซีกฝ่ายค้าน ก็น่าจับตามองครับ
เพราะมีการโหวตสวนมติภักดิ์
ไปเทใจให้กับรัฐมนตรีหลายคน
ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลก
แต่ว่าในภาวะอย่างนี้เนี่ยมันเห็นชัดครับ
ถ้าเราดูสำรวจดูพักเพื่อไทย ที่ลงคะแนนกันเนี่ย
พักเพื่อไทยมีหูเห่าอยู่เจ็ดคน
ที่ออกเสียงเอ็นเอียงไปให้รัฐมนตรีที่ถูกอภิปราย
แล้วก็โหวตไว้วางใจให้กับคุณอนุทินศักดิ์สยกับคุณศักดิ์สยาม
ชัดเจนเลยครับ คนอื่นนั่นงดออกเสียง
นี่เจ็ดคนนี้ โหวตให้คุณอนุทินกับคุณศักดิ์สยาม
อธิบายได้ว่า คราวหน้าก็เป็นที่รู้กันว่า
เขาจะทิ้งพักเพื่อไทย แล้วไปลงสมัครในนามพรรค
ภูมิใจไทยก็เปิดตัวกันแล้วนี่ครับเปิดตัวกันอ้อม
จึงนำมาสู่ปรากฏการณ์ที่พรรคเพื่อไทยบุกไปภาคอีสานคราวที่แล้ว
ที่เรียกกันว่าไปไล่หนูตีหัวเห่าก็เรื่องนี้แหละครับ
พักเก้าไกล ก็มีครับ พรรคก้าวไกลที่แตกมาจากพรรคอนาคตใหม่
สวนโหวตแบบนี้ สี่ห้าคนที่ท่านเห็นในจอเนี่ย
เขาก็ชัดเจนว่าเขาแหกมติภักดิ์ เพราะเขาจะไปอยู่กับพรรคภูมิ
ใจไทยในการเลือกตั้งคราวหน้า อันนี้ก็พอจะรู้กัน
แต่ว่าที่ตื่นเต้นหน่อยก็คือพักเศรษฐกิจไทย
พรรคที่ผู้กองธรรมนัสประกาศว่า จะโหวตไว้วางใจให้บิ๊กป้อมคนเดียว
นอกนั้นไม่ไว้วางใจ แต่ว่าผลออกมานี่สี่คนที่ท่านเห็นในจอนี้
โหวตสวนมติภักดิ์ ประเด็นนี้พรรคเศรษฐกิจไทยบอกว่า
จะตัดสินใจยังไงระหว่างขับออกหรือไม่ส่งลงสมัครในนามพรรค
เดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่ถ้าเป็นอย่างนี้เขาก็จะไปอยู่กับพรรคที่ เขาเอื้อไมตรีให้
นี่คือผลลัพธ์จากการเมืองเน่าๆที่เป็นช่วงของพรรคการเมืองอ่อนแอ
ผมขีดเส้นใต้บอกไปวันก่อนว่าที่พรรคการเมืองอ่อนแอเพราะคนเขียนรัฐธรรมนูญฉบับนี้
เขียนให้พักการเมืองอ่อนแอ ไม่ต้องการให้พักการเมืองเข้มแข็ง
เขียนให้สสลูกพรรคแหกมติพรรค พรรคก็ทำอะไรไม่ได้
จะลงโทษขับออกให้พ้นพักก็จะเข้าทำนองปิ้งปลาประชดแมว
เพราะคนที่ถูกขับออก ยังคงมีสภาพการเป็นสสอยู่
ก็เข้าทางสิครับ เขาก็พร้อมจะย้ายไปอยู่พรรคอื่น
ผิดกับรัฐมนูลฉบับปี สี่สิบ ห้าสิบ ใครแหกมติพรรคเนี่ย
พอพักขับออก หมดสมาชิกภาพทันทีผมคันเป็นสสทันที
จะไปอยู่ไหนก็ไม่ได้ ฉะนั้นพอพรรคการเมืองอ่อนแอ
นักการเมืองที่เห็นประโยชน์ส่วนตัวก็ใช้ตำแหน่งหน้าที่
หาเงินเข้ากระเป๋ากันอย่างที่เห็น
ไม่มียางอายไม่มีจิตสำนึก และไม่แคร์ความรู้สึกประชาชน
จะโหวตพรบสำคัญสำคัญทีหนึ่งต่อรองเรียกร้องเงินค่าโหวตกันทีหนึ่ง
แล้วก็อ้างว่า ยึดผลประโยชน์ประเทศชาติ
ยึดประชาชนเป็นหลัก แต่ว่าการกระทำมันสะท้อนว่า
อะไรก็ได้ที่ได้ประโยชน์ จริงๆเนี่ยระยะหลังๆ
วงการเมืองก็มีภาพลักษณ์ไม่ดีอยู่แล้ว
แต่ว่าที่ผ่านมา มันไม่ตกต่ำไม่เลวร้ายและไม่อัปยศ
เท่ากับช่วงนี้ ผู้มีอำนาจในอดีต ก็ไม่น่ามืดตามัว
เพียงเพราะว่าต้องการอยู่ในอำนาจแล้วทำทุกอย่าง
เพื่อให้อยู่ในอำนาจได้ ใช้เงินสกปรกหลอกล่อ
เพื่อให้มีฐานค้ำอำนาจ
ฉะนั้นระหว่างคนซื้อเสียงโหวต กับคนขายเสียงโหวต
อัปยศพอๆกันครับ เมืองไทยช่วงนี้ คนก็เครียด
หงุดหงิด กับเรื่องเศรษฐกิจปากท้องมันก็หนักอยู่แล้วครับ
พอเหลียวไปดูเรื่องการเมืองยิ่งทำให้หงุดหงิดหนักเข้าไปอีก
ก็เพราะเล่นการเมืองกันแบบนี้
นี่คือขีดเส้นใต้เมืองไทยของเริ่มต้นสัปดาห์นี้วันจันทร์ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ ค่ะ

คุณผู้ชมก็ฟังตามก็หงุดหงิดไปนะเรื่องของการเมือง
แต่ว่าถือว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวที่เราต้องติดตามนะครับ